วันนี้โค้ชเอกแล้วก็น้องทีมหมูป่าที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวง

นี่ครับคือภาพบรรยากาศในวันนี้
วันนี้ไปกันสิบสองคนนะคะ
เพราะว่าน้องอดุลนับถือศาสนาคริสต์
ใช่ครับ ก็เลยไม่ได้ไปด้วยนะครับ นะคะ
ก็เป็นพิธีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

เดินทางไปที่วิหารพระเจ้าอินสาน
วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ก็มีน้องอดุลที่ไม่ได้ไปนะครับ
เพราะว่านับถือศาสนาคริสต์นะครับ
มีคุณพ่อคุณแม่มีผู้ปกครองที่เดินทางไปด้วย
ก็เดินทางไปเพื่อร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ทอดผ้าบังสุกุลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม
ที่เสียสละชีวิตในภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีท่านพระครูประยุทธ์เจติยานุการรักษาการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
หลังจากนั้นทีมหมูป่าทุกคนก็เข้าร่วมพิธีสืบชะตาแบบล้านนานะฮะก็เพื่อความเป็นสุริมงคล
มีพระสงฆ์เก้ารูปทำพิธี แล้วก็มีครูบาแสงล่าธรรมสุริพระเกจิชื่อดังแห่งวัดพระธาตุสายเมือง
จังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าเดินทางมาร่วมพิธีด้วย
ก็มาปะพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย
วันนี้ก็มีการอุปสมบทนะฮะมีนาคที่มารออุปสมบทด้วยนะครับ
แล้วผู้ที่มารออุปสมบทอยู่นะครับเป็นทหารที่มาปฏิบัติหน้าที่
ในภารกิจที่ถ้ำหลวงนะครับเก้านายด้วยกัน
เป็นทหารจากมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ายเมืองรายมหาราชนะครับ
แล้วก็กองพันธหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ด
และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สามนะฮะ
ก็เลยเข้ามากราบครูบาแสงล่าก่อนจะอุปสมบทด้วย
น้องทีมหมูป่าได้เจอก็โอ้โห
ค่ะ ก็ได้กราบขอบคุณพี่ทหารได้กราบขอเข้ามาด้วยนะครับ
มาช่วยภารกิจจนทุกคนออกมาจากถ้ำหลวงได้
ใช่ค่ะเพราะว่านี่คือผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญในการปฏิบัติภารกิจ
ในการกู้ภัยแล้วก็นำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำนะคะ
ตอนแรกเห็นบอกว่าจะมีทหารหลายนายเลยแหละที่อยากจะร่วมอุปสมบทหมู่
แต่ว่าอาจจะติดข้อจำกัดในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร
ตอนนี้เบื้องต้นก็เก้านายนะคะ
สำหรับพิธีสืบชะตาสะดอกเคราะห์ต่ออายุเสริมดวงชะตาราศี ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
ตามพิธีแบบล้านนาของชาวเหนือเนี่ย
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็ไปสอบถามจากผู้ที่ทำพิธีนะครับ
ก็คือนายสุเทพชัยสุรินเป็นวัยยาวัชกรและมรรคนายกของวัดพระธาตุดอยวาวนะฮะ
คุณสุเทพก็บอกว่าในพิธีจะมีไม้ตั้งสามขาตั้งเป็นซุ้มสืบชะตา
มีเครื่องสืบชะตาพวกขัวเงินขัวคำกล้วยอ้อยมะพร้าว
หมากพลูข้าวสารข้าวเปลือกพานบายสีอ่างน้ำมนต์
มีชุดเสื้อผ้าของน้องมาประดับตกแต่งรอบไม้สืบชะตา
พิธีใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะในการทำพิธีสืบชะตา
สะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
ในพิธีการก็คือให้โค้ชเอกเป็นคนจุดทูบเทียน
จากนั้นก็รับศิลป์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ให้พร
แล้วก็ประพรมน้ำมนต์นำผ้าไปห่มที่พระธาตุดอยวาว
นำของไปเส้นไหว้ไปขอเข้ามาที่หน้าถ้ำหลวง
ที่วัดพระธาตุดอยวาวก็ยังเป็นเจ้าภาพจัดพิธีนี้นะครับ
เพราะว่าโค้ชเอกเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ที่นี่นะฮะ
เมื่อคืนตอนที่แถลงข่าวกันเสร็จที่รายการเดินหน้าประเทศไทยคุณเขียนมาสอน
โค้ชเอกก็กลับมานอนที่วัดนี้เหมือนเดิมนะ อืมค่ะ
พิธีกรรมสืบชะตาเนี่ยเป็นพิธีกรรมทางล้านนา
ในกรณีที่เด็กทั้ง สิบสาม คน ซึ่งเขาก็ประสบข้อกรรม
อย่างใหญ่หลวงในชีวิตครั้งหนึ่ง
คือแล้วก็ทางวัดเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเจ้าภาพนะ
ซึ่งเป็นถือว่า คุณเอก ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาวัด
ท่านพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าวาดพระธาตุตะเวา
ท่านก็เมตตา จึงได้จัด นิมนต์พระคุณเจ้า
จำนวนเก้ารูปมาทำพิธี
เพื่อเป็นการว่าฝากดวงชะตาราศีเนี่ย ไม่ต้องเอาไปไหนอยู่ที่นี่
งาม พิธีกรรมที่มาสวด ในนั้นก็จะเป็นมงคลปริตนะ
เพื่อที่จะอำนวยอวยชัยให้กับผู้ที่

แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในชีวิต
พิธีสืบชะตาก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวก่อนบวชด้วยนะครับ

แล้วก็ทุกฝ่ายเลยที่ไปช่วยที่ถ้ำหลวงเนี่ย
ทางพระลูกวัดพระธาตุดอยวาวบอกว่า
เดี๋ยวจะมีพิธีบวช๒๕กรกฎาคม

เดี๋ยวต้องรอรายงานข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นเพียงที่เขาบอกเล่ากันมา